ซึ่งจะต้องผ่านกรรมวิธีการทำให้สุกแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าการเผาหรือการหลาม โดยจะเรียกของกินหรือข้าวที่ผ่านวิธีการปรุงให้สุกและเกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งได้จากการเผาหรือการหลามว่าข้าวหลาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดม